เมาส์ต่อดีกว่าคุณมินพิชยาคุณผู้ชมค่ะ
ใครก็ทราบกันดีหมดสัญญาจากช่องเจ็ดแล้ว
แต่มีข่าวเมาส์ว่าจะไปช่อง๓
และที่สำคัญเขาข่าวหรือว่าประกบคู่กับโป๊บธนวัฒน์ด้วย
จริงหรือเปล่าไปถามผู้จัดกันหน่อยไหม
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาติดตามข่าวนี้กันหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้ได้มีโอกาสเจอพี่หน่องอรุโนชาค่ะ
ก็เลยรีบเข้าไปเลยนะขอสัมภาษณ์นิดนึงสัมภาษณ์เรื่องนี้แหละ
หน่องบอกว่าจริงแล้วเนี่ยพี่เนี่ยรู้จักกับมีนมานานมากแล้วนะ
คุณผู้ชมค่ะในวงการบันเทิงเนี่ยเขารู้จักกัน
ถึงเขาจะอยู่คนละค่ายก็เถอะนะก็มีโอกาสพูดคุยกันบ้างค่ะ
เรื่องที่น้องจะมาร่วมงานกับพี่หน่องนะแถมยังลือกันหนาหูว่า
ประกบคู่กับพระเอกดังอย่างคุณโป๊ปนะคะพี่หน่องบอกว่า
อยากให้รอคอนเฟิร์มจากผู้ใหญ่ก่อนละกัน
ส่วนตัวพี่หน่องเองเนี่ยก็มีหน้าที่ทำตามคำสั่งของผู้ใหญ่เหมือนกัน
แต่ก็เฮ้ยใบตองแอบสังเกตเหมือนกันนะว่าตอนสัมภาษณ์เนี่ย
พี่หน่องนะถามเรื่องน้องมิ้นก็มีแบบมียิ้ม มีหัวเราะ อมยิ้ม

แต่ก็ไม่ยอมหลุดคำเฉลยออกมาสักทีนะคะเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
อยู่ในช่วงคุยกับผู้ใหญ่อยู่ค่ะเดี๋ยวปีหน้าคงจะได้ทราบค่ะ

เจอกันมานานตั้งแต่เด็กแล้วค่ะนานมากเลยค่ะ
บอกวางไว้เรื่องแรกก็อาจจะเป็นกับพี่โป๊ปหรือยังไงไหมคะ

ก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะมีข่าวดีค่ะ

ต้องค่ะเดี๋ยวเราต้องรอจากทางผู้ใหญ่บอกมาตามนั้นเลย
แต่บทก็คือต้องเป็นบทที่ท้าทายกับน้องด้วยแล้วก็โอเคใช่ไหมคะพี่หน่องคะ มีวางไว้ไหมฮะ ก็เดี๋ยวปีใหม่พบกันค่ะ พี่หน่องตอบแค่เดี๋ยวปีใหม่พบกันค่ะ เดี๋ยวพบกันค่ะ

เดี๋ยวรอลุ้นเขาก็ไม่บอกไตหมดให้แฟนติดตามกันหน่อย งั้นเดี๋ยวรอติดตามกัน